คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ที่ฉันโปรยไปอยากเล่ามาก

คุณผู้ชมเขาทายมาว่าสับปะเหลอมีเมียเด็กหรือเปล่า

ไม่ใช่เขาบอกว่านี่จะบอกนะคนที่มีลูกเนี่ยจะรู้เลย
ถ้าเกิดว่าได้ลูกดีเป็นอภิชาตบุตรเนี่ยนะ
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกคุณค่ะ
สับปะเหลอที่สะดาวสงคราค่ะมีลูกสองคน

ปรากฏว่าลูกชายอายุยี่สิบเก้าปีจบปริญญาเอก

ส่วนลูกสาวจบปริญญาโท

อายุยี่สิบเก้าปีจบดรแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

สิ่งที่เขาทำคือปิดตำบลเลยค่ะ

คือด้วยความที่อาชีพคุณลุงเป็นสับปะเหลอไง

คุณหาจัดเวทงเวทีมาเลี้ยงเห็นไหม

งานเลี้ยงฉลองครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นในหมู่บ้าน

บรรยากาศนะคะแน่นอนว่าเต็มไปด้วยร
ความสุขความสนานหลายคนก็มาร่วมความแสดงความยินดีนะคะ
ญาติสนิทมิตรสหายนับหัวแล้วร่วมกว่าสามร้อยคนค่ะ
เรียกว่าปิดหมู่บ้านปิดตำบลเลี้ยงกันแบบนี้นะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามสับปะเหลอรายนี้ชื่อว่า
นายสมบูรณ์ศรีครันเป็นเจ้าของบ้านด้วย
นี่นะคะคุณผู้ชมอาชีพเสริมของเขาเป็นสับปะเหลอเป็นหมอศัยศาสตร์
เล่าบอกว่าการจัดงานเลี้ยงครั้งนี้มีขึ้นวัตถุประสงค์เพื่อ
แสดงความยินดีโอกาสที่ลูกชายของเขาคือ
นายบันเทิงศรีคารินอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้น
จบการศึกษาระดับปริญญาเอกคือสูงสุดของชีวิตแล้ว
อายุยี่สิบเก้าปีจบปริญญาเอกจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คุณไม่ง่ายเลยนะการจบปริญญาเอกคุณต้องรู้ วิศวะใช่ดิฉัน
เนี่ยนะกำลังเรียนอยู่คุณค่ะเลือดตาแทบกระเด็นมันหนักมากงานก็เยอะ
แล้วคนที่ทำงานด้วยเรียนไปด้วยมันยิ่งหนักเห็นไหม
เนี่ยหน้าตาแบบสดชื่นแบบนี้ค่ะยังไม่จบนะคะ
ความภูมิใจของพ่อคนนี้ยังไม่จบเพราะลูกสาวค่ะชื่อว่านาง
สาวเนรัญชราศรีครินก็เรียนจบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วิทยาเขตปัตตานีปัจจุบันลูกสาวเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานี คุณพ่อสมบูรณ์บอกว่าตัวเขากับภรรยานะตั้งใจทำ ครับ
งานหนักมาตลอดทั้งชีวิตตั้งใจเพราะมีลูกสองคนอยากส่งเสีย
ลูกสองคนให้เรียนให้ถึงที่สุดให้สูงที่สุด ซึ่ง สุดท้ายตัว
เองก็ทำได้ตามที่หวังก็เลยจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นเพราะรู้
สึกบอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วคุณ
พ่อคนนี้นะคะจากก้นลึกของหัวใจชื่นชมลูกบอกว่าลูกทั้งสอง
คนเนี่ยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่เกเรและอยู่ในโอวาทมา
ตลอดนี่แหละค่ะอภิชาตบุตร ตัวจริงเสียงจริงนะเขาบอกว่ารากฐานนี่แหละ
ของบ้านคืออิดรากฐานชีวิตของการศึกษาพ่อคนนี้สับปะเลอคนนี้
บอกว่าสิ่งที่ให้ได้อย่างเดียวคือการศึกษาให้ กับ ลูก ค่ะ ถูกต้องนะฮะ
แม่ไม่ได้หวังอะไรครับหวังให้ลูกเป็นคนดีให้เรียนจบอย่าง
ที่ตั้งใจแค่นี้พ่อแม่ก็ชื่นใจแล้วล่ะ ยิ่งก็ถูกรางวัลที่ ใช่ค่ะ
หนึ่งคือไม่ได้ถูกงวดเดียวคือถูกทั้งชีวิตอะ อืม ดิฉันอ่าน
ข่าวแล้วรู้สึกแบบตื้นตันใจโอ้ถ้าลูกของเราเป็นแบบนี้นะเดี๋ยว
ดิฉันรอไปงานรับปริญญาเอกลูกชายคุณเลยเนาะ เออ ว่าที่อันนี้ว่าที่ดรก่อน ให้
คุณแม่รับก่อนเดี๋ยวลูกตามมานะครับ